คุณผู้ชมครับมาดูคารวาลสารสัมพันธ์ไทยจีน
ซึ่งเขาขับเคลื่อนรถยนต์มาตั้งแต่ประเทศจีนมาถึงบ้านเรานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในเส้นทางของการศึกษาวัฒนธรรม

บ้านของคุณคุณปล่อยเสียงภาคภาษาหน่อย

สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวจีน
มาเที่ยวอุบลราชธานีขอให้มีความสุขหลาย ๆ เด้ อ เออ

แค่ภาษาจีนธรรมดาก็จำไม่ได้อยู่แล้ว
ยากไปหน่อยนะแต่ต้อนรับด้วยสาวอีสานเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเลยนะครับ
อุบลราชธานีสสองของผมนะครับ
ก็เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
คารวาลสารสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ
เขาก็เคลื่อนรถยนต์มาถึงที่นี่แหละครับอุบลราชธานี
โดยมีจำนวนทั้งสิ้น สิบ คันนะครับ
ก็มีสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวชาวจีนรวม ยี่สิบเก้า คน
ได้เข้าชมการทำหัฐกรรมทองเหลืองบ้านปะอาว
ตำบลปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีที่ดังมากนะ เอองาน ใช่ค่ะ
ฝีมือ ไม่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่
ให้ได้ทำให้ได้ชมให้ได้ซื้อ
โอ้โหแล้วก็งานสวยงามมากนะครับ

ร่วมเททองเหลืองให้เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ
ต่อมาคณะคารวาลไปอีกที่คุณอันนี้สวยมากนะครับ
วัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์ตำบลชีทวนอำเภอเคืองใน
เพื่อชมธรรมาสสิงหรือว่าธรรมาส
ซึ่งเป็นที่นั่งสำหรับพระสงฆ์เทศนาธรรมในสมัยก่อนเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็นั่งรถไถนาชมบัวน้อยสะพานเชื่อมต่อ
ระหว่างชุมชนบ้านหนองแคนกับบ้านชีทวน

ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่ อ่า
อันนี้ได้ลงมือทำเองเลยนี่เรียกว่าการแกะพิมพ์
เพื่อที่จะติดต้นเทียนต่างในประเภทติดพิมพ์
จังหวัดอุบลราชธานีมีสองประเภทก็คือแกะสลักแล้วก็ติดพิมพ์

ใช่ครับแม่เอาหน้าจอก่อนคุณผู้ชมแซวมาใหญ่เลย
วันเยาวชนวันพรุ่งนี้นะครับผม

เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการพูดผิดไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับนะครับ
แล้วก็จากนั้นนะครับเหล่าบรรดาคารวาลเนี่ยนะครับ
หรือว่าพอสมฤดีจิตจง

ดังกล่าวเป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วม

จัดโครงการนี้ขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน
เริ่มออกเดินทางจากเมืองออโดสเขตปกครองตนเองมองโกเลีย
สหรัฐประชาชนจีนผ่านเมืองต่างของจีนและก็ประเทศลาว
เข้าสู่ด่านชายแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
จากนั้นก็เข้าสู่ภาคกลางแล้วก็ไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทยด้วย
ที่สำคัญนะคุณจุดจอดแวะทุกจุดเป็นสถานที่ที่สำคัญ
ได้เรียนรู้วัฒนธรรมแบบนี้ในทุกจังหวัด